ครั้งที่ผ่านมาที่สารนัดคือไปทุกนัดเลย

ถูกต้องแต่ครั้งนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะออกมาแบบนี้

เขาเรียกว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
นักการเมืองหลายคนเป็นโรคนี้เวลาไม่ไปศาลนะ
แล้วประชาชนก็สงสัยว่าโรคนี้มันคืออะไร

ถึงขั้นกับใช้ชีวิตปกติไม่ได้เลยหรือไม่
วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับโรคนี้หน่อย

เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้
ยังมีคนสนใจกับเรื่องของโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเยอะทีเดียวครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวัจนาอธิภาษณ์ครับ
ภาควิชาโสดนาสิกลาลิงส์วิทยา
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ระบุเอาไว้ในบทความสุขภาพผ่านเว็บไซต์บอกว่า

อาการจะเวียนศีรษะและมีการแน่นในหู

ซึ่งอาจจะดังต่อเนื่องหรือดังเป็นพักก็ได้ครับ
หรือบางรายรู้สึกเหมือนมีเสียงลมพัดอยู่ในหู
ซึ่งอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนนั้นจะเป็นอยู่นานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที
จนถึงกับหลายชั่วโมงก็เป็นได้
หรืออาจจะแรงกว่านั้นถึงขั้นกับคลื่นไส้อาเจียมร่วมด้วย
แล้วหลังจากนั้นอาจจะมีการมึนงงทรงตัวลำบากต่อไปอีกหลายวันทีเดียวครับ

อกจากนี้ยังมีอาการหูอื้อด้วยนะ

ผู้ป่วยจะมีอาการแบบนี้ประมาณ๑๒วัน
แล้วค่อยดีขึ้นตามลำดับจนเป็นปกติ
แล้วก็กลับมาเป็นซ้ำได้
ซึ่งความถี่ของอาการเวียนศีรษะจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนค่ะ

พบในช่วงอายุคือประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ปี
ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงส่วนมากเป็นในหูข้างเดียว

การรักษาหลักก็คือรักษาอาการเวียนศีรษะ
เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ

หลีกเลี่ยงอาหารเค็มพักผ่อนให้เพียงพอ
รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
ผู้ป่วยส่วนใหญ่รับประทานยาแก้เวียนศีรษะได้ผลดี
แต่บางรายก็มีอาการเวียนศีรษะบ่อยจนรบกวนชีวิตประจำวันก็เป็นไปได้
ก็เลยบอกว่าจำเป็นจำเป็นแบบนี้ว่าต้องรับประทานยาต่อเนื่องเป็นเดือนหรือเป็นปีเลยครับ
ผู้ป่วยส่วนน้อยมีอาการรุนแรงรับประทานยาแล้วได้ผลไม่เต็มที่
อาจจะพิจารณาให้ฉีดยาเข้าไปที่หูชั้นกลางนะครับ
เพื่อให้ยาซึมผ่านเข้าไปในหูชั้นในหรือใช้วิธีการผ่าตัด
แต่เนื่องจากว่าโรคนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
จึงยังไม่มีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดโรคและไม่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรง
ถ้าได้รับการรักษาอย่างถูกต้องต่อเนื่องก็จะควบคุมอาการเวียนศีรษะได้
แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติย้ำว่าเป็นแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ
ผู้ป่วยโรคน้ำในหูไม่เท่ากันควรจะลดภาวะเครียดคือทำตัวไม่ให้เครียด
แล้วก็บอกว่าทำอารมณ์ให้แจ่มใส ออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ที่สำคัญเลยคือควรควบคุมอาหารเค็มอาหารเค็มนี่อันตรายนะ หลาย ๆ อย่างเลยคือให้เสียส่งผลเสียสมดุลต่อร่างกาย
แล้วก็บริหารการทรงตัวซึ่งจะช่วยทำให้ควบคุมอาการเวียนศีรษะได้ดีขึ้นด้วยค่ะ